ไปดูอีกหนึ่งเรื่องดูแล้วก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับ
สัตว์โลกที่บางทีบางคนเขาก็บอกว่าน่ารักบางคนก็บอกว่าน่ากลัว
งูเงี้ยวเขี้ยวขอเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยมันก็หนีร้อนมาพึ่งเย็น
ก็หวังจะให้เธอนั้นเป็นที่พึ่งพากลับเจอเรื่องที่เดือดร้อนมากกว่า
เพราะหัวมันดันไปติดอยู่ในกระป๋อง

ติดอยู่ในกระป๋องน้ำอัดลมออกไม่ได้โอ้โหน่าเสียดายสุดท้ายเสียชีวิตนะเจ้างูตัวนี้

เนี่ยครับ งูตัวนี้มันไปโดนพบอยู่ที่บ้านเลขที่สามสิบเอ็ดหมู่สิบตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ

ยายเจ้าของบ้านวัยเก้าสิบปีแล้วนะเธอเล่าว่ากำลังนั่งทำธุระอยู่บ้านตามลำพัง
อยู่เจ้างูขนาดใหญ่ยาวกว่าสองเมตรเนี่ยนะเนี่ยตัวนี้

เลื้อยมาเลยเลื้อยมาแล้วก็พบว่างูตัวนี้มันไม่ธรรมดา

เฮ้ย มีที่ไหนเล่า
งูมันเลื้อยเข้าไปอยู่ในกระป๋องน้ำอัดลมบุดเบี้ยวนั่นน่ะ

ไม่ใช่ลักษณะมันเหมือนจะเข้าไปหาอะไรกินในนั้นละมั้ง

มันเลยหัวติดอยู่ในนั้น

กลายเป็นงูหัวกระป๋องไปเลย
ทีนี้ล่ะครับคุณยายก็เลยไปเรียกหลานข้างบ้านให้มาช่วยจับ
คนนี้ฮะนายวิทยาหารลบนะครับเป็นชาวบ้านหนองไผลล้อมก็เข้าไปจับงู
แล้วเขาก็บอกว่าช่วงที่หน้าแรงแบบนี้มันมีไฟป่านะ
ไฟป่ามันลุกลามไปทั่วทุ่งนาแล้วครับ
เชื่อว่างูมันหนีตายหนีร้อนมาอย่างที่บอกหนีร้อนมาพึ่งเย็น
หนีจากไฟไหม้มาก็มาอยู่ในส่วนที่ไฟมันไหม้ไม่ถึงก็ในหมู่บ้านคนนี้แหละ
และไอ้ตัวนี้มันคงจะหิวมาด้วย มันก็เลยเลื้อยเข้าไปในกระป๋องน้ำอัดลม
มันอาจจะคิดว่ามีกบมีเขียดหรือเปล่าหรือในนั้นมันมีน้ำเหลืออาจจะเข้าไปจิบน้ำ
ไม่รู้เหมือนกันแต่สุดท้ายมันเลื้อยเข้าไปในนี้แล้วมันออกไม่ได้
หัวมันติดเพราะว่าไอ้ตรงฝาน้ำอัดลมเนี่ยมันเล็กรูเล็กนิดเดียว
นิดเดียวมันเอาหัวเข้าไปได้ยังไง นั่นน่ะสิครับ
แล้วตอนที่จะเอาออกเนี่ยมันไม่มีตัวที่รั้งไอ้กระป๋องเอาไว้
คือคนมีมือนึกออกไหมเอามือดันเอามือดึงแต่งูมันไม่มีขาไม่มีมือ
มันจะสะบัดออกยังไงอะ โอ้โหน่าสงสารเป็นอย่างมาก
คือถามว่าพยายามช่วยไหมก็พยายามแล้วเพราะมันก็เอาออกยากเนี่ยครับ
แต่ตอนที่กำลังจะเอาช่วยออกมาจริงแล้วเนี่ยมันตายแล้วมันเสียชีวิตซะแล้วนะ
มันตายซะแล้วเจ้างูตัวนี้ก็น่าเสียดายนะครับแล้วก็น่าสงสารเจ้างูด้วย ยังไงซะ
เจอแล้วยังไงซะก็ถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องของการจับงู
ไม่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ยังไงซะก็ตามเจ้าหน้าที่ดีกว่า
มาช่วยนะเพราะพลาดพลั้งโดนงูฉกขึ้นมาแล้วก็โอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ
ใช่แล้วนะคะระมัดระวังกันด้วยนะจ๊ะ